เขาบอกว่าน้องเนี่ยติดคณะเพศศาสตร์ ค่ะ

คือจากกรณีครอบครัวของน้องวัยสิบเก้าปีนะฮะ
ว่าที่นักศึกษาคณะเพศสัตว์เนี่ย

ตรวจร่างกายซ้ำที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำเนี่ย
ซึ่งครั้งนี้แพทย์โรงพยาบาลได้ตรวจอย่างละเอียด

หลังจากที่ผลการตรวจที่โรงพยาบาลนางรอง
พบว่ามีสารเม็ดแอมเฟตามีน

ทำให้แพทย์ไม่สามารถออกใบรับรองแพทย์

แก่นได้ ล่าสุดครับ

ล่าสุดผลการตรวจออกมาเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานะฮะ
ไม่พบสารเสพติดใดฮะแต่คราวนี้ตรวจทั้งอะไรตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งปัสสาวะในร่างกายน้องเลย
ทำให้พ่อแม่เนี่ยค่อนข้างโล่งอกโดยพ่อของเขาบอกว่าผลที่ออกมาตรงกับพฤติกรรมของลูก
เพราะลูกอะ ไปไหนมาไหนกับครอบครัวตลอดเวลาแม้แต่การทำเสริมทำงานเสริมเนี่ยก็ยังต้องทำงานที่เดียวกับแม่เขาเลยนะ
นอนก็นอนกับแม่แทบจะเป็นคนเดียวกับแม่โอกาสที่เขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะมองไม่ออกเลย
มีเสียงไหมลูก มีเสียงไหม อะฟังเสียงก่อน
หนูรอใบวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใบวันนี้ผลเป็นปกติทุกอย่างหนูก็สามารถไปแบบปกติได้เลย
แต่ถ้าเกิดว่าผลมันยังเป็นบวกอยู่ อันนี้เราก็ต้องประสานทางมหาลัยอีกทีค่ะ
เราก็สบายใจในระดับหนึ่งที่ว่าเรายังสามารถมีสิทธิ์ที่จะสัมภาษณ์

ได้รับการเข้าศึกษาแบบปกติหนูยัง
ไม่ได้ยืนยันนะว่ามันเป็นตัวนี้เราก็ต้องรอผลตรวจอีกทีอะค่ะเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยที่แบบว่าได้คุยกับที่เจ้าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเลยค่ะ
มันก็อาจจะเป็นในหลาย ๆ ปัจจัยเลยอาจจะเป็นสารที่คล้าย ๆ กันก็ได้
หรือว่ายังไงคือเขาต้องไปส่งแล็บอีกทีค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวบอกไงรู้ไหมเขาโล่งอก
โดยเฉพาะผลที่ได้เนี่ยเนื่องจากแพทย์เขาระบุว่าสามารถนำเอาไปอ้างอิงกับสถานศึกษาได้ทันที
คือเหมือนจะต้องส่งตัวลูกถูกต้องไหม
แต่ก่อนหน้านี้ตรวจแล้วปรากฏฉี่ม่วงเอาภาษาชาวบ้านอะเนาะ
เขาก็รับไม่ได้สิหมอขอก็รับไม่ได้

ตอนนี้ไม่ต้องตรวจซ้ำแล้วเพราะตรวจอย่างละเอียดแล้วทั้งเลือด

ส่วนผลการตรวจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยบางทีเป็นไปได้ไหมที่เรากินอาหารเสริม

บางทียาบางตัวตรวจก็เจอสีม่วงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าสารตั้งต้นยาเสพติดบางทีมันก็มาจากยารักษาโรคนี่แหละ
แต่เขาเอาไปแบบเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนอะไรอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าบางทีเหมือนยาพวกพวกยาลดความอ้วนที่กินแล้วนอนไม่หลับอะ

เขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจะออกมายังไง
เราก็พร้อมจะรับฟังและมาหาที่มาด้วยกันว่าเกิดอะไรขึ้น

และขอยืนยันว่าตนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

แม้แต่ยาแก้ปวดตอนปวดท้องประจำเดือน

ยังไม่เคยกินยาแก้ปวดเลยปวดประจำเดือน
ไม่เคยกินยา แก้ปวดเลย ไม่หรือว่ากินโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่า

ทีนี้ก็กำลังงงว่าแล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นยา

แล้วเวลามันไปขอออยมันผ่านได้ด้วยเหรอคะอย่างนั้น

เขาบอกเขาไม่เคยกินด้วยนี่ไง

กินยาขยายหลอดลมอะไรอย่างซูโดอะไรอย่างนี้

ยาแก้ไอ อะไรมันก็เป็นกรณีช่วงหนึ่งอันนั้น
แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วล่ะ

เพราะคราวนี้ตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งปัสสาวะ ยืนยันได้ชัดเจนถ้าตรวจ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา